จากธนาคารกรุงเทพ

เรามาอยู่ตรงนี้ก็ให้เยอะอะแหละฮะ

ดูสิแต่งตัววันนี้เขาบอกให้เต็มเหนียว

หล่อนก็มีเขา นี่มีดอกแล้วก็มีสีทอง

ปีกสีทองฝึกเป็นแมงดา

เป็นตัวอะไรก็ได้ มีปีกนึกว่าผ้าอนามัย
มดดำเขาบอกว่า เขาอยากสวย สวย

วันนี้มีคนพูดถึงกันมากมายเหลือเกิน

ประหลัดหล่อที่เขาบอกว่าถูกฆาตกรรม

ตำรวจสรุปเบื้องต้นเนี่ยว่าเขาฆ่าตัวตาย
ทางด้านพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็บอกเฮ้ยไม่เชื่อหรอกว่าลูกจะฆ่าตัวตาย
คือพ่อแม่เนี่ยนะฮะก็รุดพบตำรวจติดต่อคดีประหลัดหล่อ

โดยเอาตรงว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แต่ว่าไม่เชื่อว่าลูกตัวเองเนี่ยจะยิงตัวตาย

แต่เขาบอกเขาไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่า
ทำไมลูกเขาจะต้องฆ่าตัวตาย

คือจากปริศนาเมื่อวาน
เมื่อเวลาเที่ยงครึ่งวันนี้เนี่ย
จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์เนี่ยนะฮะ

กู้ภัยสว่างคีรีธรรมอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย

ทะเบียนรถกไก่ชชิงสี่เก้าเก้าสามตกถนน
มีผู้เสียชีวิตถูกยิงตายภายในรถ ถูกยิงตาย
ภายในรถอันนี้แหละคือจุดที่ผิดสังเกตแล้ว

นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันทราบชื่อต่อมาคือ
จ่าเอกนัทธวุฒิศรีเกษม
ประหลัดป้องกันอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเนี่ย
ซึ่งถูกยิงด้วยอาวุธขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดทะลุซ้าย
แล้วก็ข้างกันเนี่ยพบอาวุธปืนอยู่ใกล้เขาด้วย

แล้วก็แพทย์ตรวจสอบร่างกายก็ไม่พบบาดแผล
หรือร่องรอยการถูกทำร้ายที่ร่างกายคือ
เอาง่ายคือไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้น
เขาก็เลยเชื่อว่าฆ่าตัวตายบนรถนี่แหละนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการยิงตัวตาย

แต่ยังไม่ ถามว่าตำรวจจะทิ้งประเด็นฆาตกรรมเลยไหม

หลายคนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปต้องสงสัยกับใคร
มีผู้ตั้งข้อสังเกตถึงเงื่อนงำ
น่าสงสัยว่าผู้ตาย ไม่น่าที่จะยิงตัวตายในขณะที่ขับรถ

ทำไมถ้าจะฆ่าทำไมไม่ไปฆ่าที่ห้องนอน

ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมายิงตัวตายในขณะที่ตัวเองขับรถอยู่
แล้วก็เอารถเนี่ยตกข้างถนนไปอย่างนั้น

รถยังมีรอยเบรกระยะทางกว่าห้าสิบเมตร

แต่เอาด้วยวิสัยคนเราจะฆ่าตัวตายทำไมต้องมาฆ่าตัวตายตอนขับรถ
วิบไหมวิบไหมแบบแป๊บนึงอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ขนาดขับรถแล้วฆ่าตัวตายเนี่ย

ถ้าจะฆ่าตัวตายขับรถตกเหวไปเลยดีกว่าไหม อืม

แล้วที่อำเภอที่จังหวัดเลยเนี่ยขับรถเข้าป่าหรือ
หรือบางทีไปจอดรถแล้วไปฆ่าตัวตาย
ทำไมจะต้องยิงตัวตายในขณะขับรถ
เกี่ยวกับเรื่องคดีของลูกชายครับเขาก็บอกว่า พ่อแม่ไม่ได้ติดใจนะ
ว่าการเสียชีวิตว่าเป็นฆาตกรรม
แต่ไม่คิดว่าลูกตัวเองเนี่ย

ลั่นลั่นยังไงอะขับรถอยู่

ถูกเพราะคนตายไปแล้วพูดไม่ได้
ทั้งนี้เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการที่สพนาดินดำ

คือพ่อแม่เขาเนี่ยอยู่อรัญญประเทศนะฮะก็ว่ากันไป
อีกหนึ่งเรื่องรู้สึกจะเป็นเรื่องออนไลน์เรื่องอะไร
เรื่องอุกอาจค่ะสองโจร
อะไรคืออุกอาจครับ อุกอาจเลย อุกอาจคือการบุกเข้าไปโดยแบบรุนแรง
แล้วก็มีการใช้กำลังกันค่ะเขาเรียกว่าการอุกอาจคุณแม่
นี่คือแต่อันนี้มันมันมัน hardcore ไป คือเด็กวัยรุ่นสองคนเนี่ย
พังประตูบุกจี้เด็กผู้หญิงกี่ขวบแองจี้
รุ่นหนูยังนั่งโดดหนังยางเลยคุณแม่ยังไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องของเรื่องอุบาตกว่านั้น
อะไรเกิดขึ้นครับคือจะพาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปข่มขืน
ระหว่างทางทำไมหล่อนไม่มาข่มขืนแองจี้
งจี้เนี่ยอยากโดนข่มขืนจนตัวสั่น

โอ้โหตายแล้ว ข่มขืนเท่ากับประหารค่ะ
ฆ่าเลยค่ะแต่อันนี้ถูกต้องหล่อนพูดคำนี้ถูกต้อง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นสองคน
ทุกวันนี้จิตใจมันเฮ้ยเด็กเก้าขวบอะ
คุณคิดถึงเด็กเก้า กำลังแบบนั่งเล่นขายของเพราะ
คือแล้วก็พาขึ้นรถจักรยานยนต์นะหวังว่าไปข่มขืน
ระหว่างทางเด็กขัดขืนจนรถเสียหลัก
ฉวยโอกาสวิ่งหนีร้องให้ชาวบ้านช่วย
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าออกหมายจับแล้วก็ตามล่าคนร้ายเนี่ย
มาทำคดีสุดฤทธิ์เลยล่ะนะ
เหตุเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะสายตรวจรถยนต์
หนึ่งเผยว่าเมื่อเวลาสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ย
ขนาดนำกำลังออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบเนี่ย

ไกรนาราอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมว่า
มีเด็กหญิงเก้าขวบชั้น
สาม ป. ปสามอืม

ตามร่างกายเนี่ยมีแผลถลอกปอกเปลือกเลยแหละ
จึงได้ตรวจสอบพบเด็กยังทุกวัน
เมื่อตำรวจไปเจอนะคุณคิดดูเองแล้วก็

คือคงจะเจอแบบเหตุการณ์ที่เด็กเด็กตัวสั่นแบบอยู่ในอาการตกใจแล้วก็
แต่น้องเก่งมากนะมีสัญชาติยานของการเอาตัวรอดสูงนะ
เด็กเก้าขวบเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถูกไหม
ต้องหนีก่อน ต้องหนีต้องช่วยตัวเองให้ได้นะเก่ง
แล้วถ้าสมมุติฟังเด็กเล่าแล้วทุกคนจะยิ่งเศร้ากว่านั้น
ยังไงคะคุณเด็กเขาบอกว่าเขาร้องไห้
แต่ในขณะเดียวตำรวจถามปุ๊บก็บอกเขาเนี่ยอยู่ภายในบ้านกับคุณตา
คุณตาก็อายุเจ็ดสิบห้าปี ที่สำคัญคุณคุณตาเนี่ยนอนป่วยด้วยโรคปอดอักเสบ
โอ้ย คือนอนแล้วช่วยไม่ได้แล้วนะ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ย บ้านเขาก็อยู่กลางสวนสวนยางพาราเลยล่ะที่ใต้นะฮะ
ใส่เสื้อแขนยาวปิดบังใบหน้าเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน
จากนั้นก็พังประตูเข้ามาภายในบ้าน
เด็กจึงพูดว่าพังประตูบ้านเขามาทำไม
เข้ามาแต่คือตั้งใจมาแบบอุกอ่านคุณแม่แบบพังประตูเข้ามาเลย
เขาถามเลยว่าพังประตูบ้านเขาเข้ามาทำไม
คนร้ายจึงสอบว่าจะมาจับตัวเด็ก
แล้วก็คนร้ายได้เข้ามาเอามือปิดปาก
พร้อมกับใช้มีดเนี่ยจี้อยู่
ช่วยกันจับมัดขึ้นรถจักรยานยนต์พาหลบหนีไปตามเส้นทางภายในสวนยาง
ระหว่างทางคนร้ายที่นั่งควบคุมที่เบาะเนี่ย
ได้หยิบน้ำสีขาวขุ่นขึ้นมาซด
คาดว่าน่าจะเป็นน้ำต้มใบกระท่อม
แสดงว่ามีการเมายาถูกต้องใบกระท่อม
จังหวะนั้นเด็กผู้หญิงซึ่งกำลังตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ได้พยายามดิ้นลนเพื่อที่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอด

ก็เลยกัดฟันวิ่งหนีเอาตัวรอดจากจุดที่รถล้ม

แล้วก็ตะโกนบอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย

คนร้ายสองคนเห็นว่าทีท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยขับรถจักรยานยนต์เนี่ยขับรถหนีออกไปท่ามกลางความมืดเนี่ยนะฮะ
อย่างไรก็ตามขนาดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่ล่าติดตามคน
สองคนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คาดว่าคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะอะไรรู้ไหม

แล้วที่สำคัญรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้อยู่กับคุณตาที่ป่วย
ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คุณตาเนี่ยนอนป่วยอยู่กับเตียง
หรืออาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่
ฉันว่าใช่เพราะรู้ได้ไงว่าพ่อของเด็กเนี่ยพ่อแม่เด็กเนี่ย
แม่เด็กของ เตรียมหมดพ่อแม่เด็กครับเป็นเป็นผู้รับเป็นเป็นแบบว่าไปไปไปรับจ้างก่อสร้างอะ มันต้องมีการเตรียมการนะคุณแม่

เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยเด็กจะอยู่กับคุณตา
ซึ่งนอนป่วยเป็นโรคปอดอยู่ทำให้คนร้ายกล้าลงมือก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ เราสังเกตทำไมยิ่งใกล้ปีใหม่
ยิ่งมีข่าวแบบว่าสะเทือนใจเยอะเหลือเกิน
ถ้าเกิดเราอย่างเมื่อก่อนผู้ใหญ่เตือนแล้วว่าอย่าไปออกไปไหนนะ
อันตรายแต่ตอนนี้คือแม้อยู่แต่ในบ้านก็ยังอันตราย

ต้องนี่แหละอย่างน้องต้องใจสู้
ต้องใจสู้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วมีอะไรต้องมีสติเอาตัวรอด

มาอ่านข่าวมาพี่ตูนนิดนึงนะคะ
ช่วงนี้นะคะคุณตูนก็บอกว่าเจ็บเข่า
ลัยนะคะก็หยุดวิ่งชั่วคราวหนึ่งวันนะคะ
จากอาการบาดเจ็บที่เขาไม่สามารถวิ่งต่อได้

มีทั้งลาดทั้งชันทั้งคดทั้งเคี้ยวนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดอาการเจ็บเข่านะคะ
ก็เลยเมื่อวานนี้ก็บอกว่าวิ่งได้ถึงแค่เซตที่ห้า

ที่พักริมทางบ้านแม่พร้าวตำบลบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ
แล้วก็จากนั้นจะต้องวิ่งต่อไปในเซตที่ หก ไปยังศูนย์ปฏิบัติการวิจัย
กีตวิทยาป่าไม้ที่หนึ่งนะคะที่ลำปางนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็คือโดยสรุปตอนนี้ก็คือต้องหยุดวิ่ง
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะวันที่ยี่สิบสองธันวาเนี่ย
น้องตูนนะคะแล้วก็คณะโครงการเก้าคนละเก้า
ก็จะมุ่งหน้าวิ่งต่อจากเขตพยาว
ที่เหลืออีกสองร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ย
ก็จะถึงเส้นชัยนั่นก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้ว
โดยมีระยะทางวิ่งรวมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร
ใกล้จะสำเร็จแล้วอีกสามวันสุดท้าย

ก็เหลือแค่พยาวแล้วก็เชียงรายแม่สายค่ะ
ซึ่งช่วงที่เป็นจากลำปางไปพยาวเนี่ย

ยาวหน่อยแต่จากพยาวไปเชียงรายจะค่อนข้างสั้น
แต่ทางจะค่อนข้างทรหดอดทนมาคดเคี้ยวคือแบบว่า
แต่คุณแม่ถ้าเกิดเรายืนฝั่งนี้ฝั่งนู้นคือฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ก็คือแบบมันคดเคี้ยวมากเห็นฝั่งตรงข้ามได้เลย
หล่อนใส่เขาควายป่าทำไม คุณแม่ไม่ใช่เขาควายป่าค่ะ ทำไมหล่อนไป

ควายป่าเอส เอ็ม เอส มาถามว่าใครสวมเขาให้หนู ไม่ได้สวมเขานะคะ มันเป็นแฟชั่นนะคะ ก็นี่ไงกวางเรนเดียร์ แฟชั่นอะไร แฟชั่นอะไรของเธอ นี่นี่กวางหรือกระทิง ควาย ควาย เป็นสีทองเว้ยมันเตรียม

ขวัญที่จะมามอบให้ หลายคนบอกว่านึกว่าน้องมาสายเปล่าน้องเขามาเตรียมมาเตรียมของ อ๋อเปล่าฮะ รอส่งของอยู่ครับ
หลายคนกำลังอย่างที่ครูบอกว่ากำลังหาอยู่นะฮะ
เดี๋ยวนี้ในโลกโซเชียลช่วยได้เยอะเลยล่ะหาทั้งได้ในเว็บเพจ
แต่ก็เอาตรงเพราะว่าความที่มันเยอะเกินนั่นแหละเราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรกันดี

ทำไมฮะเด็กคุณเยอะมากคุณต้องหาตามเว็บเพจอย่างนี้เหรอครับ ถูก
ถูกฉันก็ต้องหาให้เขาสิวันปีใหม่
จริงแล้วไม่ต้องเลยเพราะเรามีคอเรคชั่นพิเศษนะครับ
นี่จากบาร์บีกอน สุดยอดนี่เห็นไหมมีอะไรบ้าง บาร์บีกอน
นี่นะเป็นครั้งแรกนะครับที่จะปิ้งขนมปัง

กันนี่นะครับ แล้วมีที่จับนี้นะ เห็นไหมฮะหยิบออกมาอย่าง นี้ได้ กันร้อนอย่างนี้ ใช่ อุ้ยน่ารัก มัน กันร้อนไง นะแล้วที่สำคัญยังเห็นอีกอันหนึ่งก็คือกาต้มน้ำที่มีลวดลายบาร์บีคอน
รักมาก แต่ละชิ้นพูดได้เลยว่าน่ารักนะครับ คนรับเนี่ยเห็นแล้วก็จะ love เลยล่ะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่รายละเอียดได้ในแฟนเพจของ Barbecue Plaza Thailand นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มาดูสิคะ

มันก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนเครื่อง ฮะใครอยากได้นะครับวันนี้ ใครอยากได้เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนฮะ

จี เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา เอาละฮะกลับมานะครับเป็นเรื่องแรกเลยนะครับหนุ่มฉุนอัดคลิปฝรั่งมือบอลเขียนเสานะตู้โทรศัพท์
ลมชาวเน็ตสืบพบที่พักด้วย เก่งไหมชาวเน็ตเนี่ย สุดยอดจริงนะ หนุ่มไทยนะครับ ตามถ่ายคลิปชาวต่างชาตินะฮะเป็นชายกับหญิง เก่ง ก็ใช่ไง
สองคนนะครับถือปากกาสีเขียว เขียนไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ริมถนนสีลม ไม่ว่าจะเป็นตู้โทรศัพท์เอ่ยเสาโฆษณานะฮะหันมาเห็น
ยังขยิบตาให้แถมยังส่งจูบให้

พักอยู่ที่โรงแรมในย่านเดียวกันเลยนะครับ อะไป ดูคลิป ก่อนไปดูคลิปก่อนครับมีไหมฮะ ไปดูคลิปกันไหม ไปดูคลิปกันก่อนก็แถวสีลมอยู่กลางเมืองเลยอะ นะฮะ เขาก็ คนนี้ ก็เดินไปถ่ายเนี่ยนะครับ นะฮะ นางก็คงพักอยู่แถวนั้น นะเนาะ ก็คือฝรั่งคู่นี้เหรอ น่าจะใช่คู่นี้แหละ ก็เดินตามไปเนี่ย
ที่นำมามาเขียนตาม ตู้อะไรอย่างนี้ ถูกต้องนะครับซึ่งผู้ใช้ Facebook นะครับรายหนึ่งเนี่ยนะได้มีการอัดคลิปก่อนนำมาโพสต์ในโลกของโซเชียลนะครับถึงการกระทำของชาวต่างชาติชายหญิงนะครับที่เรียกว่าไปใช้ปากกาหมึกสีเขียวนะฮะเขียนไปตามตู้
เมื่อชาวต่างชาติสองคนนี้เห็นผู้ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะฮะซ้ำยังมีการขยิบตาแล้วก็ส่งจูบให้ด้วยแล้วก็ยิ้มให้นะครับราวกับตัวเองนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ส่วนทางด้านชาวเน็ตนะครับ ก็เลย นี่นะ เขียนอีกแล้วเห็นไหมล่ะ นี่นะฮะ แม่ จริงๆ นั่นน่ะขยิบตาให้เห็นไหมฮะคือทางด้านเออ นั่นไง นั่นไงเขียนอีกแล้วนั่นไงเธอ ลัทธิอะไรไหมเนี่ย โอ้ชาวเน็ตนะครับได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของชาวต่างชาตินะครับแล้วก็บางส่วนก็บอกคนไทยทำเช่นนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันแต่อีก
ส่วนหนึ่งนะก็บอกว่าไม่ใช่บ้านเมืองตัวเอง แต่ทำไมถึงทำอย่างนี้นะครับ รวมถึงนะขอบคุณคนไทยนะครับที่ช่วยเป็นหูเป็นตารักษาบ้านเมืองของตัวเองนะครับ
แล้วก็อยากให้ทางเจ้าที่เนี่ยได้มีการติดตามตัวมาดำเนินตามกฎหมาย
นะครับซึ่งจริงแล้วคือบางคนไปบอกว่าคนไทยก็ทำเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าบางส่วนก็
กติของชาวต่างชาติ แต่ มันไม่ควร มาทำแบบนี้ เออ นะ ไม่รู้ เหมือนกัน เอ้า มันไม่ใชจริงๆ มัน ไม่ใช่เรื่องปกติอะ อื่ม ไม่ใช่แต่โทษมันจะคืออะไรอะถ้าจับ อะปรับเหรอไม่คือมันมีคนคนออกมาพูดไงอย่างเราก็มองว่าไม่ถูกต้องเงี้ยแต่ก็มีคนไทยแท้แม่ออกมาพูดบอกว่าเขาก็ทำตามปกติ ที่อื่น ใครเขาเพ้นกันอย่างเงี้ยเลิศ พี่หนุ่มอันนี้เลิศเขาก็ทำกันเออ ไม่ได้ อะเออ ปกติ ก็ไปเขียนบ้านมึงสิ อีบ้า เออ ก็บอกว่าโอ๊ยตามตามปกติไม่เป็นไรคุณมาเขียนกำแพงบ้านฉันก็ได้หรือ เขียน บ้านห้องฉันนอนก็มาเขียนที่บ้านฉันดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จบจบกันไปเป็นเรื่องปกติแต่ไอ้พวกนี้สถานที่สาธารณะ ไม่ควรจะต้องมาทำ นะผมไม่เห็นด้วย ให้เขามา ย่ำยี นะอืมจริงอะเออไม่
ข้าง บ้านเรา เออนะ เป็นอะไรมองหน้าฉันสิเวลาอ่านข่าว มอง หน้าฉัน เวลาอ่านเวลาทำพิธีกรที่ดีอะมันควรจะมองหน้ากัน Eye ผมไม่อยากจะมองหน้าคุณ เขาโกรธ กัน Eye contact
เป็นพิธีกรมาตั้งหลายร้อยปีแล้ว เวลาเขาทำพิธีกรร่วมเนี่ยมันควรจะทำยังไง อ่า คุณมดดำคะ คุณหนุ่ม มองหน้าเวลาพิธีกรร่วมอะเขาจะอ่านนะ
มองรู้จักมองไม่ใช่แบบว่า คุณกับผมมีเรื่องต้องเคลียร์กันนะ แต่หนูเข้าข้างพี่หนุ่มนะคุณแม่เพราะคุณแม่ไปสัญญากับพี่หนุ่มไว้ก่อน สัญญาอะไรเยอะแยะ
มากมายสุดท้าย ติดผู้ชายติดผู้ชายอยู่ดีๆนะคุณผู้ชมผมบอกเลยเอาที่ดินของตัวเองไปให้ ผู้ชาย ซื้อรถเปิดประทุนให้ผู้ชาย เออแล้ว คุณแม่มาเทตรงนี้ไม่ถูกนะคุณแม่ ไม่ใช่ ไม่มีไม่มีไม่เคย ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วฉันรวยเหลือเกิน ฉันต้องมานั่งอยู่ท่ามกลางผัวเมียที่เขาตีกันเนี่ยนะ เอาเรื่องคุณเอาเรื่องคุณ วันก่อนบอกไปแล้วว่าทางเพนตากอนเนี่ยเขายอมรับ
ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเขาศึกษาอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว หรือ ยู เอฟ โอ ว่า ยู เอฟ โอ มันมีที่มาที่ไปอะไรไง
คือเขาบอกว่าเขาใช้งบต่อปีนะของกระทรวงกลาโหมสหรัฐต่อปีเกือบพันล้าน
เพื่อจะศึกษา มันมีมาตั้งแต่ Area Fifty สักหลายต่อหลายอย่าง ณวันนี้เพนตากอนครับก็เผยภาพ เรียกว่าจากเครื่องขับไล่ เอฟ เอ สิบแปด นะฮะกำลังบินไล่ล่าตาม มันก็มีมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วนะ ใช่
วัตถุปริศนาเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกห่าง
จากชายฝั่งนะฮะซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ เราไปดู คลิปว่าวันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่เราถามมาตั้งแต่เด็กๆดูคลิป ดูคลิป
แต่คุณกัญชัย เด็ก ๆเออ ที่อย่างเงี้ยกัดบ่อย ดูสิ ยู เอฟโอ มีจริงแล้ว วันนี้เขาเขาบอกเลยว่า เด็ก เด็กเด็กเด็ก เด็กเด็กเด็ก หลายเด็กมากอะไร ไหนเหรอ ไหน เด็กๆนี่ ไงนี่ไง นี่ไง นั่นไงจุด ใช่เหรอ โอ้ my god เห็นไห มล่ะเขาบ อกงี้คือสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์นะฮะได้เผยภาพ ๆโอ้my god
วิดีโอที่ได้รับการเผยแพร่โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา
ตากอนเนี่ยเผยถึงจากห้องนักบิน กำลังไล่ตามวัตถุปริศนาไม่อาจพิสูจน์ได้เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยห่างจากชายฝั่งนะฮะเมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียประมาณหนึ่งร้อยไมล์
ดีโอที่เผยถูกบันทึกจากห้องนักบินเครื่องบินขับ

คุณวันนี้ในสมัยเราเด็กเนี่ยเราคิดว่า
มนุษย์ต่างดาวเป็นเรื่องเล่า มายูโต มายูจะรู้จักว่ามนุษย์ต่างดาวมีตัวตน
จะเป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาว อ๋ออีกหน่อยเป็นอยู่แล้ว
จะต้องคุยกัน เฮ้ยแต่เขาบอกว่าจริงๆอะเขาก็มีมานานแล้วนะ แล้วเขาจะส่งเครื่องมือเข้ามาให้เรา แต่คนไม่เชื่อไง ด่าเละเทะใช่ไงใครไปบอกว่ามี ยู เอฟ โอ นางด่าเละเลย มันก็ไม่รู้แต่ว่า
เขาก็บอกว่าทางเขาก็ค่อยส่งเครื่องมือ
คอมพิวเตอร์เริ่มกดโทรศัพท์ก็อย่างอีกหน่อยเราก็จะมีนิ้ว
จริงเขาบอกว่าแม้กระทั่งแบบว่าปีละมิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คน ปีระมิดเนี่ยมนุษย์ต่างดาวก็เป็นคนสร้างนะ ปีระมิดนั่นไม่เป็นไร
เพราะว่ามันก็มีหลักฐานทางการก่อสร้างอีก

ทำไมคุณมีความรู้เยอะขนาดเนี้ย ฉันบอกว่าอ่านหนังสือออกไงมดดำ เก่งนะ คือเรื่องของเรื่อง
เนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปจับ ยู เอฟ โอ แต่คือเขาก็ฝึกซ้อมกันตามปกตินั่นแหละเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็เจอ ยู เอฟ โอ ซึ่ง
การพบวัตถุปริศนาเนี่ยนะฮะหรือ ยู เอฟ โอ เนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ พวกเขาบอก
เขาเคยเจอแล้วแล้วก็มีการไล่ล่าขนาด
เนี้ยมาบ่อยกันกันพอสมควรจาก
ดีโอดังกล่าวนะฮะโครงการวิจัยตรวจจับ

อกโลกก็คือ ยู เอฟ โอ นั่นแหละเป็นหนึ่งในเหตุผลที่กระทรวง
กลาโหมสหรัฐอเมริกาเนี่ยนำเงินยี่สิบสองล้านเหรียญจากจำนวนทั้งหมดหกร้อย ฮะบอกรอดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์จากคุณเขมสอนอันนี้ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดมาดู ฮะเอาเหรอคือเขาขี้เกียจดูรายการนี้ใช่ไหม จบเขาหา ยู เอฟ โอ สรุปวันนี้ง่าย ดูดูเล่าต่อ แล้วไงต่อฮะ ยังไงอีกอะ ไม่ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยเขาเกิดมาจริงๆอะก็ ก็คือ คือเขามาแล้วเนี่ย พี่หนุ่มแล้วเมื่อก่อนฉันทำ
แน่บชิดค่ะมัวแต่ฟังคุณหนุ่มเล่าไง
เขาบอกมนุษย์ต่างดาวเลี้ยงจนฉลาดอะ จริงๆอะเธอไม่มีสิทธิ์อุ้ย อุ้ย ไม่รู้ แล้วแบบว่าเวลาเขาไปเที่ยวบ้านที่เชียงใหม่มนุษย์ต่างดาวก็จะไปอยู่ข้างบนแล้วเขาจะอยู่ข้างล่างฉันสองคนสัมภาษณ์อะ ฉันก็ หัวเราะสิจนเขา ไม่อืมแต่ หัวเราะนะ
ทุกวันที่เธอโทรหาเขาเขาตัดสายนะเขาไม่ยอมคุยกับพวกเราแล้วนะ แล้วก็ทางไทยรัฐน่ะ ทางไทยรัฐน่ะ เคยไปถ่ายเขาอะเขาบอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเรียก ยู เอฟ โอ มาให้ดู เขาไม่คุยมดดำไม่คุยเขาคุยกับพี่ นี่
ก็ไม่รู้เขาบอกเรียกก็ต้องไปดู ตอนไปดูเขา บอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเรียกแต่ว่าเขาสามารถสื่อได้ คือแบบว่ามันเป็นทางเหมือนกับโทรจิตอะไรอย่างเงี้ย ว่า ยู เอฟโออยู่ ตรงไหน แต่เราว่านะก่อนจะเจอ ยู เอฟ โอ นะวันนั้นฟังอ่านมาเหมือนกันเขาบอกว่าเคยได้ยินหนังเรื่อง The Killing Field ป่ะทุ่งสังหารที่ แบบว่าอะไร เขาบอกมันแปลได้สองความหมายนะ The Killing Field คือทุ่งสังหารที่แบบสังหารคนกับ Killing Field คือเราเนี่ยกำลัง เออเออเออเออ
เดี๋ยวอันนี้วางเดี๋ยวเอาไปเก็บกันไปกินที่บ้านไม่อยากให้ใคร
เมื่อกี้นี่ไงเขาบอกวันดีคืนดีแบบอาจารย์เทพนมบอกว่านี่มาเบนอยู่ตรงไหนตัวไหนสี่แยกวรจักรว่ะ ไม่แต่แต่เมื่อกี้คือยืนยันจากทางนาซาเลยหรือทางไหน นี่เป็นคลิปของนาซาเลยเหรอ องค์การนาซาเป็นคนออก เป็นของกระทรวงกลาโหม
สหรัฐอเมริกา เขาเขาให้งบเลยนะเขาให้งบทำ เลยนะ แสดงว่าเขายืนยันแล้วว่า แล้วไงเหรอ เขายืนยัน เขาเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกมายอมรับเอ้ยเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาออกมายอมรับว่าตลอดระยะเวลาตลอดเนี่ย

งบจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาน่ะศึกษาวิจัยว่า ยู เอฟ โอ เขาทำกันได้ยังไง อยู่กันได้ไง แล้วก็เขาก็ยอมรับว่ามีมาตลอด ถูกครั้งหนึ่งตอนที่เอ่อก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นได้เป็นเอ่อประธานของอเมริกาเนี่ย งบมาจากไหนงบมา จากไหน
ตอนนั้นฮิลลารีคลินตันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติเขาได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเขา จะเปิดเผยทุกอย่างต่อชาวโลกทั้งหมดแต่ปรากฏว่านางแพ้ไงเราก็เลย ไม่รู้ งบเอามาจากกระทรวงเออกลาโหม ถูก เออ อืม อ๋อแล้วงบเอามาจากไหนอะ ภาษีประชาชน จบ อะโอเคนะครับ
คุณผัดไทยฮะวันนี้เห็นบอกมีผลรางวัล นะคะตอนนี้ก็ได้เวลาประกาศ
รายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมนะคะ กับ Restoria Express Men นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีคนส่งแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าสไตล์คุณนะคะเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นี้ยังไงนะคะ สีไหนชอบสีไหนมากที่สุดดีที่สุดก็ตอบกันมา
มาแล้วห้าคนรายชื่อก็ปรากฏอยู่ที่หน้าจอ โอ้โหชื่อสมัยนี้ยากมากเลยอะ ธัญพัฒน์อาภาอาภรณ์สิริ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะให้ฉันอ่านทำไมเนี่ยเทพฤทธิ์สุวัฒน์ ลักษณาลักษณาแบบอุ้ยไกลมองไม่เห็น เขาชื่ออะไรกันบ้างคะ เขาชื่ออะไรกันคะ เขามาจากจังหวัดอะไรคะ ต่อไปคืออะไรคะ โอเคนะครับก็มีรายชื่ออยู่หน้าจอเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้เนอะ เอียด เธอ
ไม่สบายเนอะนางต้องไปหาหมอมะ หายแล้ว หายแล้วฉันแข็งแรง ฉันจะอยู่รอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ของอะไรนะ ป่วยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เมื่อก่อนเต้น ช่วงหน้าช่วงหน้ารับฟี่แนนซี่ ช่วงหน้านะพระเอก รับฟี่แนนซี่ พระเอกหล่อทำสาวท้อง เอา แล้วทำไมไม่นั่งอยู่บนรถล่ะทำไมยุ่งอะ เออสมน้ำหน้า อุ้ย ผมไม่ยุ่งอีกแล้วนะเรื่องเนี้ย นั่งมอไซค์มาเนี่ย
แจกลายเซ็นยิ้มหวานแนบชิดจนอากาศไม่สามารถที่จะแทรกเข้าไปได้ เขาไม่ให้กินหนุ่มไม่ให้กินหนุ่มบอกว่าให้ตั้งใจอ่านหนังสือก่อน เดี๋ยวนี้
เพราะว่าค่อยแทรกตัวออกมาถ่ายรูปแล้วก็
ณเดชน์ก็ประคองค่อยโอบยาย่าแบบเบานะคะ
โอบสิโอบฉันสิจ๊ะโอบฉันสิจ๊ะ

เอาขาหน้ามาถีบฉันทำไมคะ

พอเขามีช็อตนี้ทุกคนก็จะ
ยกกล้องแล้วก็รัวชัตเตอร์กันชัด

เพราะว่าทำให้คนอิจฉาใจคน

อ๋อเขาดีไซน์มาอย่างนี้ อ๋อเหรอ

โอเคจะ เอาพระเอกทำสาวท้อง

ทางผู้กำกับผู้จัดละครชื่อดังจากช่องน้อยสี

ยังอ่านอ่านก่อนอ่านก่อนแล้วค่อยรู้
คนที่โทรมาเล่าให้ฉันฟังฉันรู้แล้ว เห็นแวว ก่อนแล้วค่อยรู้
เด่นกะปั้นให้ดังเปรี้ยง

อย่างแรงออร่าจัด

มาแทนดาราอันดับหนึ่งของช่อง

อันนี้จังอันนี้จัง

พระเอกรอของเราคันไวไปหน่อย
อุ้ย เรื่องยังไง แล้วยังไง

ทำท้องอะ ป่องสิ

ก็ให้เอาเก็บเด็กเอาไว้เจ้าตัวขอน้องรับผิดแล้ว

ทั้งที่มีเขากะจะให้ปั้นแทน

ผมว่าคุณไม่รู้รู้คนละคนกับผม

ไม่ใช่เป็นดาราใหม่รู้แล้วไม่ใช่นะ

ผู้จัดกับผู้กำกับเนี่ย
ก็ไม่ได้ไล่นะยินดีต้อนรับอยู่
ให้เขาไปเคลียร์เรื่องว้าวุ่นให้เรียบร้อยก่อน

ขอชมว่าไม่เกี่ยงงานนะ
มีช่วงหนึ่งที่ไปขับมีช่วงหนึ่งอะไปขับ

แต่เขาก็รับผิดชอบลูกเมียเขานะ
พี่รู้ไหม

แต่เขายังไม่ได้ดังนี่ เขียนก่อนเขียน ไม่รู้อะ

เพราะตอนนี้อยู่ดีก็โซมมากเลยหลังจากที่แบบว่าไม่ได้เป็นดาราแล้ว

แต่ผมไม่รู้เขาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงหรือเปล่าแต่

แต่ว่าผมว่าไม่ใช่คนเดียวกับคุณแน่ที่คุณบอกเป็นคนใหม่

อะเดี๋ยวฉันไลน์ถามคุณเอให้

ไม่ต้องหรอกเพราะผู้ผู้หญิงอ่ะ
เป็นดาราด้วยเขาเป็นดาราใหม่แองจี้เธอเขียน

แต่เรื่องนี้ นั่งอ่านอยู่เนี่ย ไหนดูสิ
ตบนะตบนะ
นี่หนุ่มจะไม่ยุ่ง โนแองจี้ตบนะ ฉันต้องถามคุณนายเอ เขียนสิเขียน อะไร

เดี๋ยวผมจะบอกให้เลย เออเขารู้กันหมดเลยคุณแม่ ฉันรู้ฉันรู้แต่ฉันจำชื่อเขาไม่ได้

แค่พูดแค่ว่านิดเดียวรู้หมดตอนนี้คือหมกมุ่นอยู่กับผู้ชาย

ไงอะไรก็ไม่รู้

ชาคริสเผยน้องโพเป็นเด็กมหัศจรรย์คือ
ชาคิดตั้งชื่อลูกว่าน้องโพนะครับ

ผมก็อยากมีลูกเหมือนกันนะผมก็อยากตั้งชื่อลูก

แต่นี่น้องใบโพเขาน่ารักชื่อนี้เพราะจริงผมชอบมากเลยน้องโพเนี่ยนะฮะ
ถือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์นะครับที่ทำให้คุณแม่ของเธอของเขาเนี่ยนะฮะอาการดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ยังมีการบอกนะว่าชีวิตของเขาตอนนี้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
รับนะครับว่าลบรูปของคุณวุ้นเส้นใน ไอ จี แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ

วอนบอกว่ามองให้ให้เป็นประเด็นอย่ามองให้เป็นประเด็นเลยบอกว่า

คือคุณชาคริตบอกนะว่าน้องโพเนี่ยเขาเป็นเด็กมหัศจรรย์เลยนะครับเขามาพร้อมกับสิ่งดีๆหลายอย่างนะครับอย่างที่คุณแม่ท่านเองก็แข็งแรงขึ้นนะฮะ คุณแม่ทานข้าว
เคี้ยวข้าวได้นะฮะเดินได้กล้ามเนื้อดีขึ้นจนไม่น่าเชื่อ เวลาผมกับภรรยาไปหาเขาที่บ้านเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะโผกอดหลานนะฮะ
อยากจะลูบท้องสัมผัสหลานท่านมีความสุขมากนะครับ
ขนาดเขาอยู่ในท้องเนี่ยเขายังสร้างความสุขให้กับพวกเราขนาดนี้
ผมดีใจมากจริงนะฮะเขาคือเด็กที่วิเศษมากครับ
ชีวิตของผมตอนนี้คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ
ส่วนรูปของคุณวุ้นเส้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ
เรื่องของการให้เกียรติคนนะฮะแต่ถามว่ามีลบบ้างไหม
ก็มีบางรูปที่ลบไปแล้วนะครับส่วนรูปไหนยังอยู่ก็คืออยู่นะครับ
เพราะเราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาลบขนาดนั้นอย่าไปมองให้เป็นประเด็นเลย
ทุกอย่างเป็นความรู้สึกดีนะครับแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของชีวิต
ครั้งนี้เรามีแต่คำอวยพรดีๆให้กันนะครับดังนั้นอย่าทำให้เป็นกระแส
ก็จริงของเขานะ ก็จริงของเขานะ เขาก็พูดถูก
คือถ้าเป็นถ้าเป็นผมผมไปมีแฟนใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีลูกกับแฟนใหม่
ผมก็ต้องรูปลบรูปเก่า ต้องลบมา ต้องลบ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นหรอกไม่จำเป็นต้องลบทุกรูปหรอกบางรูปอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันก็ได้มันก็เป็นความทรงจำที่ดี
ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขกับคนคนนี้อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ฮะผมตั้งว่าต้องกินยา รับโทรศัพท์
ผมเลิกจะเป็นอัลไซเมอร์ลืมเลยต้องตั้งกินยาไว้ตอนทุ่มหนึ่ง
หมดเวลาตั้งเอาไว้ว่าออกได้แล้ว ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว
เมื่อกี้คนที่อยากจะรอดูข่าวนะฮะเดี๋ยวจบจากรายการเราคุณได้ดูแล้วล่ะฮะ
ถูกต้องส่วนชายหนุ่มคนนั้นเป็นใครเดี๋ยวพรุ่งนี้ ฉันรู้ แต่ก็อวยพรถือ